ภาคอีสานเนี่ยเรารายงานของอุบลไป
บ่อยเลยว่าตอนนี้ยังหนักอยู่ยังอ่วมอยู่
บุรีรำก็หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าโดนน้ำจากแม่น้ำมูลนี่แหละฮะ

ที่น่าห่วงคือเอาแล้ววัวทำยังไงอะ

ต้องค่อยลำเลียงไว้นี้ให้มันเดินไปให้มันเดินไป
นี่ที่อำเภอพุทธไทยสงศ์จังหวัดบุรีรำครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวบ้านส้มกบเนี่ย
ก็ต้องอบพยพวัวสักสองร้อยตัวจากยี่สิบคอก

มันจะเป็นอันตรายแล้วเดี๋ยวจะกระทบกับสุขภาพมันด้วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านส้มกบคุณเอกรินพลศักดิ์เนี่ยบอกว่า

เพราะว่าแม่น้ำมูลมันเอ่ยเข้าท่วมคอกวัวเขาทั้งหมดเลย
ทุ่งย่าก็โดนน้ำท่วมแล้วมันก็หนุนสูงขึ้นเรื่อยครับ
แล้วบางรายมันมีปัญหาเรื่องย่าสด

อย่างดีหน่อยบางคนมองแบบมองการไกลไว้

บางรายนี่สิไม่ได้กักตุนไว้

อย่างที่วัดทุ่งสว่างสุขารมครับตำบลบ้านยาง
มันมีน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตร
หนักสุดคือนี่ฮะบริเวณสาลาแล้วก็เมนเผาศพ
ถ้าชาวบ้านนะมีผู้เสียชีวิตในบ้าน
จะมาทำพิธีชาปนกิจเนี่ยไม่ได้นะครับ ครับ

ก็ต้องไปที่วัดของหมู่บ้านอื่นชั่วคราวไปก่อน
ส่วนพระเออทำยังไงล่ะออกไปบินทบาทไม่ได้ครับ
ก็ต้องงดบินทบาทชั่วคราวเข้าออกลำบาก
ก็จะมีญาติโยมนี่แหละที่ยังพอมีกำลังทรัพย์
ยังพอจะมาวัดไหวเนี่ยก็จะลุยน้ำมาบ้าง
หรือบางทีก็ล่องเรือมาแล้วก็มาใส่บาทให้พระกันนะฮะ
ก็ยังไงนะครับบวรบ้านวัดโรงเรียน

เวลาชาวบ้านเดือดร้อนพระท่านก็เอาของไปให้นะฮะ
อันนี้ก็หาของมาถวาย ท่านแล้วกันเพราะน้ำมันท่วมเหลือเกิน ครับ ค่ะ ใช่